มุมหนึ่งก็คือการร้องเรียนที่นางสาวแพรวานั้นไปร้องเรียนที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เหมาะสม
มีการข่มขู่มีการลวนลามเธอ
รัฐมนตรีบอกเลยว่าถ้าพูดแบบนี้ชี้ตัวมาเลย
บอกชื่อมาเลยว่าเจ้าหน้าที่คนไหนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
อย่าพูดลอยแบบนี้เพราะว่าจะทำให้ข้าราชการคนอื่น
ที่เขาทำงานอย่างเต็มที่ที่เขาเป็นข้าราชการที่ดี

ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
เด็กก็อาจจะไปทำก็ได้ก็ได้ผมใช้คำนี้นะจริงๆก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อน
ไขไง เดี๋ยวทิบดี
พวกผมก็ต้องทำ
รายงานนึกว่าอยู่ดีคุณจะไปทำตรงไหนก็ได้

คือกรมผู้ดีต้องทำตามที่ศาลสั่ง พวกผมก็ต้องทำไม่ใช่ แล้วเหตุผลแล้วแล้วที่เด็กมาอ้างบอกว่ามีคนไปลวน
ลามเข้าอะไรต่ออะไร นี่จริง อัน นี้ผมก็สั่งสอบแล้วไง

จะปลด ให้ดูอะ พวกนี้ ก็ชี้มาสิอย่า พูดคือ พูดแล้วข้าราชการ ดีๆหลาย คนมันเสียว่าเขาเขาไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย แล้วเหตุผลที่ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขาให้เหตุผลมานี่คือ พอฟังขึ้นไหมคะ
ท่านอย่าพูดแบบนี้ ต้องกล้า
กล้า คนมันต้องกล้านี่

หรือว่าหรือไม่ลงโทษหรืออธิบดีไม่ทำนั่นแหละ

ผมสั่งทิบดีแล้วสั่งแล้วไปหาตัวมา
อธิบดีไปหาไอ้คนนี้มาให้ผมดูหน่อย ท่านรัฐมนตรีคะแล้วอย่างนี้เนี่ยมันมันจะเป็นเหมือนตัวอย่างให้เคสต่อไปอ้างได้ไหมคะว่า
สามารถที่จะไปบำเพ็ญประโยชน์โรงพยาบาลไหนก็ได้หากโรงพยาบาลนั้นเขารับ
แล้วไงก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่ก็ผมบอกแล้วไงแต่นี่
ตอนนี้จะไปดูรายละเอียดกันยังไง เห็นบอกว่าโรงพยาบาลมงกุฎรับรองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลพงกุฎเขาเข้าใจ กฎหมาย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหน่อยเถอะ มันเกี่ยวอะไรอะ
คือผมพูดอย่างความเป็นธรรมนะ เด็กเขาอาจจะไปทำจริงๆก็ได้
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าเห็นใจแต่ว่าเขาทำไม่ถูกจะแก้กันไงเดี๋ยวเขาดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยกรมคุมประพฤติต้องไปแก้ปัญหา
ถ้าหากนางสาวแพรวาต้องการบำเพ็ญประโยชน์อย่างอื่นที่อื่นที่ต่างจากคำสั่งสาร
ก็ต้องทำรายงานไปที่กรมคุมประพฤติไม่ใช่อยากจะไปทำอะไรตรงไหนก็ไปก็ได้
อันนี้ไม่ใช่แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่นางสาวแพรวาไปร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้มีการตรวจสอบ
กรณีมีเจ้าหน้าที่ของกรมคุมประพฤติพูดจาข่มขู่ลวนลามนั้นนะคะ
ล่าสุดพลเอกวิทยวัฒน์รัชตะนันผู้ตรวจการแผ่นดินก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะ
บอกว่านางสาวแพรวายื่นคำร้องถึงผู้ตรวจการแผ่นดินจริง
ให้มีการตรวจสอบขอความเป็นธรรมกรณีถูกเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติใช้คำพูดข่มขู่
การยื่นคำร้องในครั้งนี้เป็นกรณีการปฏิบัติหน้าที่ของกรมคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี
เป็นคำร้องในประเด็นเรื่องของการข่มขู่ด้วยวาจาไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นลวนลาม
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่ายังไม่อยากเปิดเผยในรายละเอียด
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงตามกระบวนการ
ศาลจะพิจารณาไต่สวนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ต้องรอดูค่ะ
ของการไปบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า
โดยไม่ได้มีการประสานมายังกรมคุมประพฤติ
จะถือว่าไปนับรวมกับการบำเพ็ญประโยชน์
หรือไม่ต้องรอต้องรอคำตัดสินของศาล

แต่คุณผู้ชมคะถ้าสารไม่นับรวม
แล้วถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถือว่าครบกำหนด
ตามสารสั่งนางสาวแพรวาอาจจะต้องถูกจำคุกนะคะ
เนื่องจากว่าได้รับโอกาสจากการรอลงอาญา
ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์แต่ถ้าไม่บำเพ็ญประโยชน์
ตามคำสั่งศาลก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลค่ะ
ว่าอาจจะไม่รอลงอาญาแล้วจำคุกไปเลย
หรือไม่หรือไม่อันนี้ต้องรอดูนะคะ